ข่าวแรกวันนี้มาเริ่มที่เรื่องของการระบาดของไวรัสซิกาครับ
ล่าสุดทางกรุงเทพมหานครก็มีการมีการออกคำสั่ง
ให้เรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามผู้ที่มีอาการติดเชื้อไวรัสซิกานะครับ
โดยเฉพาะสี่เขตในกรุงเทพมหานคร
ล่าสุดนั้นก็มีหญิงตั้งคันที่เพิ่งกลับมาจากประเทศสิงคโปร์ด้วยนะครับ
สำนักอนามัยรายงานสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสซิกา
ในกรุงเทพมหานครนะครับไปพบผู้ติดเชื้อไวรัสซิกา ยี่สิบเอ็ด คน
ในจำนวนนี้เป็นหญิงตั้งคันนะครับติดเชื้อสองคนครับ
อยู่ในพื้นที่เขตสาธรณ์คาดว่าติดเชื้อมาจากสามีที่ได้
เพิ่งจะเดินทางกลับมาจากประเทศสิงคโปร์
ล่าสุดคลอดลูกแล้วพบว่าอาการปลอดภัยทั้งแม่แล้วก็เด็กนะครับ
ไม่มีภาวะอันตรายจากเรื่องของการติดเชื้อไวรัสนะครับ
ส่วนหญิงอีกหนึ่งคนกำลังอยู่ระหว่างการตั้งคัน
ก็มีอายุคันประมาณเจ็ดเดือนตอนนี้ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ทั้งนี้นางวันธนีวัฒนะรองประหลัดกรุงเทพมหานคร
ก็เปิดเผยว่าได้สั่งการให้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตาม
สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสซิกาอย่างใกล้ชิดและครอบคลุมทุกด้าน
พร้อมแนะนำให้ประชาชนนั้นเร่งช่วยกันกำจัดลูกน้ำยุงลาย
เพื่อตัดวงจรการเกิดโรคนะครับทั้งเรื่องของโรคไข้เลือดออก
ไวรัสซิกาแล้วก็ชิคุณกุญย่า
และควรจะมีการทายากันยุงในกลุ่มเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะหญิงตั้งคันนะครับ

ส่วนการติดตามการแพร่ระบาดของโรคก็พบว่ายังคงมีบัญชีหญิงตั้งครรภ์ต้องติดตามกันต่อไปครับ